คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องระทึกที่เกิดขึ้นกับแม่ลูกสองคนที่กำลังขับรถจะไปทำงานกัน
ขับขับมารถกระตุกเฮ้ยมันแปลกเข้าข้างทางดีกว่า
เดี๋ยวจะไปเปิดฝากระโปรงดูแล้วมันเปิดไม่ออกสุดท้ายไฟลุกขึ้นมาเลย

จากแค่มีควันกลายเป็นไฟไหม้วอดทั้งคันแบบนี้ ภาพน่ากลัว
คือถึงแม้จะดับได้แต่มันก็เหลือแต่โครงเหล็กแล้ว
ค่ะ เป็น ซากเลยอะรถ นะคะ อ่ามันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว นะครับ เอ
นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นแปดโมงของวันนี้แหละที่ผ่านมาเมื่อเช้านี้แหละครับ
ในพื้นที่สพบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซานะฮะ
ก็คือมีเหตุการณ์เพลิงไหม้รถยนต์คันนี้ไปจอดอยู่ที่บริเวณหน้าบริษัทแห่งหนึ่ง
บนถนนสุวินทวงขาเข้าฉะเชิงเซาหมู่๑๒
พื้นที่ตะบนสารแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวครับรถดับเพลิงของอบตครองนครเนื่องเขต
ดับเพลิงก็พยายามพยายามจะช่วยกันดับนะฮะเพราะตอนแรกยังไม่ทราบว่าเอ๊ะในรถมีคนหรือเปล่าหรืออะไรใดๆนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยนะฮะระหว่างที่เตรียมสายดับเพลิงไฟมันก็ลุกไหม้ลามรถไปแล้วทั้งคันครับนะฮะ
ซึ่งรถดับเพลิงของบริษัทก็คือบริษัทกรุงไทยซึ่งซึ่งอยู่ตรงนั้นแหละออกมาช่วยฉีดน้ำนะฮะนะฮะ
เพราะว่ารถดับเพลิงของอบตเนี่ยยังมาไม่ถึงแต่รถที่เห็นก็คือเป็นของบริษัทนั้นก่อนมาช่วยดับนะครับ
พอมาถึงเสร็จปุ๊บก็มาช่วยกันควบคุมเพลิงเอาไว้นะครับรถเสียหายทั้งคันอย่างที่บอก
เบื้องต้นตำรวจได้สอบถามทั้งผู้โดยสารและคนขับออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัยครับ
คนขับรถอายุสามสิบแปดปีบอกว่าขับรถมากับลูกสาวเดี๋ยวจะไปทำงานในพื้นที่บ้านโพ
พอมาถึงตรงนี้รถมันมีอาการกระตุกมันกระตุกแปลกก็เลยไปเข้าข้างทางจอดดู
ระหว่างนั้นเนี่ยพอจอดปุ๊บมันมีกลุ่มควันขึ้นมาที่ห้องเครื่องด้านหน้านะฮะ
ก็เลยลงจากรถพยายามจะไปเปิดฝากระโปรงดูแต่มันเปิดไม่ออกเปิดยังไงก็เปิดไม่ออก
สุดท้ายไฟมันลุกพึบขึ้นมา รีบเลยเข้าไปในรถอุ้มลูกออกมาก่อน
เอาทรัพย์สินที่มีค่าออกมาให้หมดก่อนหนีตายออกมาแล้วได้แต่ยืนมองรถของตัวเอง
ไฟไหม้แบบนี้ตั้งสติยังไม่ได้โชคดีมีคนเขาขับรถผ่านไปผ่านมาช่วยแจ้งครับ
แล้วดับเพลิงของบริษัทกรุงไทยที่รถเข้าไปจอดอยู่ก็ออกมาช่วยดับ
แต่สาเหตุยังไม่ทราบแต่สุดท้ายรถมันก็โดนไฟไหม้วอดทั้งคัน
อย่างที่เห็นก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วนะฮะ
นี่คุณผู้ชมคอมเมนต์มานะบอกว่าน่ากลัวมากน่ากลัวมากไฟไหม้แบบนี้
เอาจริงคือรถก็ต้องหมั่นตรวจสอบสภาพ
เราก็ไม่รู้ว่ารถตรงไหนมันมีปัญหาจุดไหนมีปัญหาทำให้เกิดไฟลุกแบบนี้หรือเปล่าครับ